เป็นพระพุทธรูปอยู่ที่วัดหลวงพ่อขาวอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ที่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะเกณฑ์ทหารแล้วไง
บรรดาผู้ชายเขาก็บางคนเขาก็ไม่อยากถูกเกณฑหารนะเนาะ

ก็ต้องไปบนนะคะเขาบอกว่าบนดีดีจับได้ใบดำตลอดเลยนะคะ
แล้วคนที่จะแก้บนเขาบอกว่าถ้าอยากจะแก้บนจุดนี้ต้องแก้ผ้าวิ่ง

แล้วเขาบอกบรรยากาศคึกคักถ้าบรรยากาศคึกคักแสดงว่า

จับได้ใบดำแล้วก็ต้องมาแก้บนกัน
การวิ่งแก้ผ้าแก้บนเนี่ยเขาเรียกว่างิ้วแก้ผ้า
และต้องวิ่งต่อหน้ารูปปั้นหลวงพ่อขาวด้วยนะ
ตามจำนวนรอบที่บนบานเอาไว้
ขั้นตอนตั้งแต่แรกเลย
เอาแป้งเห็นไหมคะคนด้านนู้นเริ่มแล้ว

ให้เป็นงิ้วหรือไม่อยากให้คนจำหน้าได้

หลังจากนั้นแก้ผ้าเลยค่ะตอนกลางคืนนะ

ไม่ใช่ภาพเลือดภาพอะไรน่ากลัวนะ

แล้วเขาก็จะมีคนเคาะปิ๊บเคาะกระมังปั้ง

แกว่งแขนจังหวะการแกว่งแขนให้มันพร้อมกัน แล้วคน

มาทุกปีบนเรื่องเกณฑ์ทหาร

บางคนไม่อยากได้ใบแดงนะอยากจับได้ใบดำนะคะ

เสียงที่ดังออกมาจากวัดคือเสียงตีปี๊บ
และถ้าใครถ้าเข้าไปดูปุ๊บก็จะเห็นนี่แหละค่ะ
ผู้ชายวิ่งแก้ผ้าไม่ต้องแจ้งตำรวจมาจับนะ

ดังยังดังอยู่อายุอายุไม่เยอะไง
อายุไม่เยอะก็เลยตีปี๊บดัง
ส่วนคนคนนี้นะคะเอาต่อไปเลยนะคะ
คนนี้น่าจะไม่ได้ไปบนที่ไหน

คนนี้ปิดหน้าอาจจะนึกภาพไม่ออกอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ
แต่คนนี้ชื่อคุณเป๊กเสรณี
นี่ค่ะคุณเสรณีชาญวีรกูลนะคะ
ลูกชายของคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

มาเกณฑ์ทหารตามหมายเรียกตามระเบียบครับผม

อันนี้เขาไม่บนนะเขาตั้งใจไปจับ

แมนไปเลย ต้องรายงานตัว หนึ่ง พฤษภาคมนี้
หุ่นดีด้วย เหมาะกับการเป็นทหารมาก ขออภัยนะคะหนึ่งพฤศจิกายน ปีนี้เองนะคะ หนึ่งพฤศจิกายน
คุณอนุทินบอกว่าลูกชายเลือกที่จะใช้สิทธิ์จับใบดำใบแดงเอง รู้สึกภูมิใจไม่กังวล ขอให้ลูกทำหน้าที่เต็มที่จัดหนักไปเลยลูก
หนึ่งสามหกนะเลขที่ข้อมือเขา ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะ
ทบสองผัดสองก็โดนไปหนึ่งปีเต็มๆอดใจรอนิดหนึ่งแล้วก็เป็นแฟนกับคุณลูกมาดามตู่ใช่ไหมน้องเพลงอะแล้วก็ออกมาจากทหารก็แต่งกันเลย
คุณได้รู้ลึกรู้จริง อุ้ยตายแล้ว คุณไปเขียนโปรแกรมให้เขาเหรอเนี่ย
เอาใครได้ใบดำก็ดีใจด้วยได้ใบแดงก็รับใช้ชาติกันต่อไปไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร นะครับ ใช่